สองคนนี้ต้องไม่มีแน่เลยที่บ้าน
ที่บ้านมีโอ่งแบบโอ่งใหญ่ที่ไม่ใช่โอ่งมังกรไหม

จะสูงแบบไม่มี

ยุคพี่ไปยุคที่น้ำฝนยังรองน้ำฝนกินได้อยู่
มลภาวะยังแบบว่าไม่เท่าปัจจุบัน

คุณผู้ชมครับโอ่งเนี่ยมันสูงสองเมตรได้

คือถ้าคนลงไปเนี่ยถ้าเด็กก็ขึ้นลำบาก

ก็น่าจะตกเพราะไม่มีฝาปิด

แต่ตกไปนานแค่ไหนนี่สิครับคุณผู้ชมครับ
ดูสิครับมันนอนตาแป๊ว

ใช่หมาหน้าตาอย่างนี้มันจะประมาณนี้แหละ

นี่คือเหตุการณ์กู้ภัยไปช่วยหมาครับมันตกลงไปในโอ่งใบนี้สูงเกือบสองเมตรอะ
มันกัด เออคุณไม่ให้มันเห็นก่อนเดี๋ยวมันกัด เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้กู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบ
รับแจ้งขอความช่วยเหลือนะครับจากพนักงานของร้านอาหารครัววาสนา นะครับอยู่ตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนี่แหละ
ว่ามีหมาจรมันตกลงไปในโอ่งใบใหญ่น่ะมันขึ้นมาไม่ได้อะพี่ ที่เกิดเหตุครับหลังร้านอาหารเจอโอ่งใบนั้นจริงๆในโอ่งเจอสุนัขพันธุ์ไทยเพศผู้สีน้ำตาลมันอิดโรยแล้วล่ะนะครับต้องนำเก้าอี้ไปวางข้างในโอ่งนะครับแล้วก็หย่อนตัวลงไปกู้ภัยก็เอาผ้าคลุมมันก่อนอย่างที่ผมบอกเดี๋ยวมันกัดเอา สอบถามพนักงานร้านอาหารเล่าบอกว่ามาเปิดร้านได้ยินเสียงหมามันร้องงิ่ง